กรดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคนร้ายเนี่ยเข้ามา
ขโมย ชุดชั้นในของเขานะครับมาแบบกลางวันแสกนี่นะฮะขี่จักรยาน
ยนต์อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ติดเครื่องนะฮะ ไถ ค่ะเอา เท้าไถมาจะได้ไม่มีเสียง
ไถเข้ามานี่ฮะแล้วก็มาอยู่ที่หน้าบ้านหลังนึงนะครับนี่
มาจอดอยู่นานฮะจอดอยู่พักใหญ่ๆเหมือนกับให้แน่ใจว่าจะไม่มีคนอยู่บ้านนะครับ
ตรงนี้นะฮะชะโงกดูด้วยอะไรด้วยนะครับ ไถเข้ามานะครับ
แล้วมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านเขาหันซ้ายหันขวาแน่ใจแล้วว่ามีใครอยู่บ้าน
นี่ปีนเลยนะครับปีนเข้าไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบธันวาคมสิบนาฬิกายี่สิบนาที
ก็อย่างที่บอกแล้วฮะเดี๋ยวนี้โจรขโมยเนี่ยมันเข้ากลางวันแล้ว
กลางคืนไม่เข้าแล้ว ใช่เพราะรู้ว่ากลางวันคนอาจจะไปทำงาน
คนไม่ค่อยอยู่บ้าน ใช่แล้วนี่ฮะเดินไปเดินมานี่
ตอนขากลับมานี่ได้ของมาแล้วนะฮะ คือชุดชั้นในของเขาที่ตาก
อยู่ที่ราวตากผ้า แล้วเดินแบบสบายใจช้าค่อยเดิน
เผื่อใครมาเห็นจะได้ไม่ผิดสังเกต ค่ะ
นี่แล้วพอดูข้างนอกไม่มีใครอยู่เนี่ยปีนออกมา
แล้วก็ค่อย ไถค่อยถัดจักรยานยนต์ของตัวเองออกไป ไถไป
คงกะว่าไปสตาร์ทเครื่องไกลหน่อยเผื่อเดี๋ยวมีใครอยู่ในบ้าน
เจ้าของบ้านเขาออกมาอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยคือบ้านของคุณสำริทพักดีแพงนะครับ
วันเกิดเหตุเนี่ยเจ้าของบ้านบอกว่าไม่มีใครอยู่บ้านก็ตามภาพเลยฮะ
คนร้ายเนี่ยเข้ามาแล้วเอาชุดชั้นในของภรรยาที่ตากอยู่เนี่ย
เอาไปสามตัวนะราวตากเนี่ยอยู่ด้านในของบ้าน
กล้องวงจรปิดด้านในสุดจะไม่เห็นพอดี
แต่เห็นที่หน้าประตูรั้วแล้วก็ตอนปีนเข้ามานะฮะ
คนร้ายเนี่ยตอนที่จะกลับเนี่ยมีเพื่อนบ้านเนี่ยขับรถผ่านมา
พอดีมีทำเป็นหันหยุดชะงักอยู่นะจนรถเข้าไปเนี่ยถึงปีนออกไป กลัวตรงที่ว่าเวลาแฟนผมอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย ถ้าเกิดเขาปีนมาอย่างเงี้ยเขาอาจจะมี
ตอนนี้เจ้าของบ้านเอาภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นหลักฐานไปแจ้งความที่สพบังปะอินแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คือมันก็ชัดเจนแหละจักรยานยนต์ก็ชัด

ผู้ชายคนนี้ดูหน้าดูตาดูรูปร่างแล้ว
ตำรวจเชื่อว่าหาไม่ยาก
ไปไล่ถามในระแวกเนี่ยโอ้ยใครเห็นก็อ๋อ
กไก่สศสามแปดสี่สองกรุงเทพมหานคร
เผื่อใครเป็นเจ้าของจักรยานยนต์ถ้าไม่เกี่ยวข้องถูกเอามาอีกทีนึง
ก็ไปหาสพบังปะอินนะครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยทางเจ้าของบ้านบอกว่าได้คุยกับเพื่อนบ้านนะครับ
ทำให้ทราบว่ามีบ้านแถวนี้ในหมู่บ้านเนี่ย
เคยถูกขโมยชุดชั้นในเหมือนกัน
โดนไปสามหลัง และทุกหลังก็ไปแจ้งความไว้แล้ว

แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้
ก็ไม่รู้ว่าจะรายเดียวกันหรือเปล่า อืม
เดี๋ยวตำรวจคงจะไล่ให้นะฮะ ค่ะ